วันนี้หลายพื้นที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย

อากาศเริ่มร้อนอบอ้าว

เพราะว่าหลายคนนั้น ตั้งใจรอรับลมหนาว
คาดการณ์ว่าจะมาถึงเมืองในของเรา

คุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะภาพรวมของสภาพอากาศณตอนนี้
จะสังเกตว่าในเมืองไทยของเรานั้นกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะบางตา
แล้วก็กลุ่มฝนส่วนใหญ่ก็บางตาด้วยนะครับส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศ
มีหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือพายุหนึ่งลูกนะครับ
ก่อตัวแถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
จากบริเวณฝั่งทะเลมหาสมุทรอินเดี
ข้ามมาฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าสู่ศูนย์กลางแบบนี้
ก็จะทำให้ความชื้นเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะนะครับ
กลุ่มความชื้นกลุ่มหมอกต่างๆไม่สามารถที่จะระบายออกได้ดี
จึงทำให้เกิดการก่อตัวของหมอกเกิดขึ้น
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังกันหน่อย
กลุ่มหมอกค่อนข้างเยอะแล้วก็มีฝุ่นละอองค่อนข้างเยอะนะครับ

พอพายุค่อยมีการเคลื่อนตัวเบี่ยงขึ้นไปด้านบน

แบบนี้ก็จะทำให้ลักษณะการก่อตัวของหมอก
ความชื้นรวมถึงฝุ่นละอองนั้นค่อยจางลงนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของอากาศเย็นที่จะเข้ามามีบทบาท
ก็คือมาเจอกับความชื้นที่ตอนนี้เข้ามาปกคลุม

สิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
คนกรุงเทพจะได้เจอกับลมเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงใช้ชีวิตก็ต้องตรวจสอบลักษณะอากาศ
รวมไปถึงการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ